แต่ว่ายุคนี้สมัยนี้ที่มันต้องระมัดระวังเรื่องของโรคภัย
จะทานอะไรเราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง

อะไรบ้างที่เราต้องทานในช่วงยุคโควิดเพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน
วันนี้ดิฉันไปเสาะแสวงหาความรู้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ในช่วงของชิสามาแชร์
เอ้าทำไมอะ
ทำไมเป็นอย่างนี้เอาอย่างนี้ละกันคุณผู้ชม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ เล่าก่อนเล่าก่อน เอาสติก
มาดูเรื่องนี้สารอาหารที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน
มีหลายอย่างดิฉันคัดมาห้าอย่างที่เด่น
อย่างแรกหลายคนทราบวิตามินซีนะคะ
ช่วยในการทำงานของเม็ดเลือดขาวแล้วก็ช่วยในกระบวนการทำลายเชื้อโรค
อันนี้เป็นข้อมูลจากของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
รวมถึงการศึกษาเรื่องแอนไทเอจจิ้งหรือชะลอวัยด้วยนะคะ

เขาแนะนำว่าวิตามินซีควรทานวันละหกสิบมิลลิกรัม
แต่ถ้าต้องการเพื่อที่จะทานเสริมในเรื่องของการชะลอวัย
ทานได้มากสุดถึงพันมิลลิกรัมเลย
แล้วหาทานที่ไหนล่ะผักผลไม้มีเยอะแยะมากมาย
ยกตัวอย่างเช่นพริกหวานคุณผู้ชม
พริกหวานนี่แหละวิตามินซีเยอะมาก

แล้วถ้าข้ามมาเป็นฝั่งผลไม้ก็จะเป็นฝรั่งหรือมะขามป้อม
ทานสดเลยอย่างนี้จะดีกว่า

มาถึงสารอาหารชนิดที่สองบ้างวิตามินเอค่ะคุณผู้ชม
วิตามินเอนี้ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ
โดยแหล่งอาหารของวิตามินเอเนี่ยนะคะก็มาจากหลายแหล่ง
ไม่ว่าจะเป็นพวกโปรตีนอย่างไข่แดงนมผลิตภัณฑ์จากนมต่างเครื่องในสัตว์นะคะ

อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือพวกตำลึงผักบุ้งแครอทฟักทอง
หรือว่าผักผลไม้ที่มีสีเหลือง

บำรุงสายตาผักใบเขียวก็ได้ด้วยเหมือนกัน

ส่วนสารอาหารชนิดที่สามคือสังกษีค่ะ
เนื้อสัตว์และเครื่องในสัตว์นี่แหละคุณผู้ชม
รวมถึงสัตว์ปีกและประเภทปลาก็มีสังกษีอยู่ด้วยนะคะ
จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต
และการแบ่งเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน
คือช่วยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้นะ
มันจะช่วยควบคุมการทำงานของเอ็มไซด์
แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราทำงานได้เป็นปกติ

สารอาหารที่สำคัญมากเลยคือโปรตีน

แล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอโปรตีน

จากพืชเนี่ยสามารถทานได้เลยนะมากมายหลายอย่าง
เช่นพวกถั่วเมล็ดแห้งต่างนะคะ
แล้วก็จากพืชผักที่เป็นเมล็ดต่าง

ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานได้เช่นกัน
และสุดท้ายที่จะแนะนำกันวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอาจจะมองข้ามกันไปนะ
คือโปรไบโอติกและพรีไบโอติก

ถ้าพูดถึงเรื่องของการง่ายก็คือพวก
ที่ช่วยดูแลระบบภายใน
เราจะรู้จักแบบจุลินทรีย์และโตบาซีรัส

มันจะช่วยทำให้ระบบลำไส้ของเราทำงานได้ดี ถ้าลำไส้ทำงานได้ดีก็มีผลต่อฮอร์โมนแล้วก็ภูมิคุ้มกันต่างๆของร่างกาย หาทานได้นะคะในพวก
ญพืชข้าวโอ๊ตถั่วเมล็ดแห้งหรือว่าโยเกิร์ตก็ได้แต่ก็ต้องเลือกหน่อยที่มันไม่มีน้ำตาลนะคะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กน้อยมาตอกย้ำให้คุณผู้ชมฟังว่า
จากการที่เราดูแลตัวเองจากการฉีดวัคซีน

นี่แหละคุณผู้ชมก็จะช่วยได้เป็นอย่างดี
ข้อมูลที่ดิฉันค้นหามาจากเว็บไซต์ของ
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
จริงแล้วเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันช่วงนี้

คุณผู้ชมก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์